นายกสมาคมฟุตบอลพลตรวจเอกสมยศ

ฟุตซอลลีกนะครับให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นถูกต้อง

นักเตะบางคนก็มาคัดทีมฟุตบอลใหญ่หาสโมสรเล่นเพราะว่าอาชีพไม่ค่อยจะมั่นคงเท่าไหร่
หลังจากนี้ครับ ทางสมาคมฟุตบอลนั้นประกาศแล้วครับ
ได้ที่สามมาจากการชนะเวียดนาม แปดศูนย์ ก็จะให้ หนึ่ง ล้านบาทกับทีมฟุตซอลไทยนะครับ
รวมถึงตำแหน่งของสุภวุฒิเถื่อนกลางครับ
แล้วก็ถ้าไม่รวมยอดอาชีพเก่าคนหนึ่งแสนบาทเนี่ยก็เชื่อว่านักเตะชุดนี้น่าจะมีภาคเอกชนนั้นเข้ามาสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าจะมีการบอกกล่าวให้กับภาคเอกชนนั้นมามอบรางวัลเพิ่มเติม
โดยเชิญผู้สับสนุนนะครับมาร่วมในการพัฒนาให้ลีกเติบโต
เพื่อให้นักฟุตซอลนั้นได้มีอาชีพที่จะมีรายได้
เลี้ยงตัวเองแล้วก็ครอบครัวเหมือนที่นักฟุตบอลนั้นสามารถทำได้
ประธานพัฒนาฟุตซอลนั้นไปทำแผนมานะครับ

เสนอแผนเข้ามาเพื่อสร้างนักเตะในรุ่นใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ
โดยล่าสุดนะครับนายอริสักเบนจสิริวัลนะครับ
ได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งประธานสโมสรฟุตซอลชลบุรีบลูเวฟแล้วนะครับ
หลังจากเข้ารับตำแหน่งประธานพัฒนาฟุตซอลไทย
เพื่อให้มีเวลาเต็มที่ในการดูแลทีมชาติไทย
ส่วนประธานคนใหม่ที่จะมาทำหน้าที่แทนนั้น
บอร์ดบริหารของสโมสรชลบุรีบลูเวฟจะพิจารณากันต่อไป
ซึ่งคาดว่าจะเป็นนายทัชพัฒน์เบนจสิริวัล
หรือว่าเป็นลูกชายของนายอดิศักดิ์นั่นเองนะครับ
ส่วนผลการจัดอันดับโลกล่าสุดของทีมฟุตซอลนะครับ
ซึ่งอันดับที่ หนึ่งถึงสี่ ยังคงเป็นสเปนบราซิลรัสเซียและอิตาลีตามลำดับนะครับ
ขณะที่อิรานอยู่อันดับที่ห้านะครับ
อีรานนี่ก็เป็นแชมป์เอเชีย สิบเอ็ด สมัยแล้วก็ขึ้นจากอันดับ ห้า
ขออภัยครับขึ้นจากอันดับที่หกนะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้าครับ
ส่วนทีมชาติไทยขึ้นมา หนึ่ง อันดับนะครับจากอันดับที่ สิบห้า ขึ้นมาอยู่อันดับที่
ตามหลังญี่ปุ่นที่รั้งอันดับ สิบสอง เพียงแค่
คะแนนขณะที่เวียดนามนั้นหล่นมาหนึ่งอันดับอยู่อันดับที่สี่สิบสามครับ
ทางนี้นะครับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยจะเดินทางมาถึงไทยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ
ในเวลาเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีอันดับของไทยน่าสนใจ
เคยขึ้นไปอยู่อันดับสูงสุดเนี่ยอันดับที่เก้าเลยนะคุณวรปัตร
ครับก็อยู่ในยุคของบิ๊กปอมทำนี่แหละครับคุณอริสักเบนจสิริวัล